นายกออกกฎเข้มบอก ไม่ได้แล้ว ค่ะ
นายกยอมรับว่ามีช่องโหวเรื่องการซื้อปืนสั่งปืน
บอกเดี๋ยวอุดรูโหวเลยเพราะท่านเป็นนายกด้วย
ดูสำนักงานตำรวจด้วยแล้วดูกระทรวงการคลังด้วย
กระทรวงการคลังเกี่ยวยังไงนะครับ
ปืนมาจากนอกประเทศอะสั่งจากต่างประเทศไง
นะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ
ท่านไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปคุยกับคนที่ยืนข้างท่านน่ะ
แล้วไปติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับเหตุยิงในห้างพารากรด้วย
แล้วจะไปดูที่ไอ้ที่มาที่ปลายปืนเนี่ย
ทำไมเขาโจทย์จันทร์กันว่าหาซื้อง่าย
โดยเฉพาะแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ทำไมซื้อกันง่ายจริงๆ

การเข้าถึงการซื้อขายตลอดจนการนำเข้าพบว่า
ข้อกฎหมายมีช่องโหวครับ

คือตอนนี้มันทำให้นะครับกลุ่มค้าอาวุธนะครับแล้วคนที่ต้องการปืนเนี่ยโอ้

โดยเฉพาะการสั่งซื้อจากต่างประเทศ

ในฐานะที่ท่านควบ
ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยเนี่ย นะครับซึ่งกำกับดูแลกรมศุลกากรเนี่ยท่านบอกว่า
หน้าที่ตรงเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ย

ของกฎหมายทำยังไงครับท่านครับ
ในการที่จะครอบครองปืน หรือความง่ายในการที่จะเข้าถึงอาวุธปืน ว่าตอนนี้เป็นหน้าที่ผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกระทรวงการคลัง
ซึ่งดูแลกรมศุลกากรอยู่ว่าต้องเข้มงวดในการ
เข้าปืน ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เป็นเรื่องช่องช่องโหว่ที่ที่สามารถนำปืนนอกเข้ามาได้ คุณผู้ชมมองว่าข้อกฎหมายเรา
เพราะว่าพรบอาวุธปืน
พรบออาวุธปืนที่เราใช้กันอยู่

ชื่อเต็มคือพระราชบัญญัติอาวุธปืน

มีการแก้ไขปรับปรุงบ้างหรือยัง
นั่นน่ะสิ มันมันตามไม่ทันยุคสมัยไหม นะครับ อ่า

ไปคุยกับพบตรพบตรก็ออกมาพูดบ้าง

คือจริงทำมาหน้านี้สองเดือนแล้ว

นะครับการก่ออาจกรรมโดยใช้ปืนเนี่ย

ยึดของกลางได้กว่าเก้าร้อยกระบอก

ยอดของคดีอาจยกรรมมันเพิ่มขึ้น

แล้วเดี๋ยวจะประสานไปยังกรมการปกครองด้วย

แบบที่ดอมตั้งข้อสังเกตว่ามันเก่าไปไหม

กฎหมายปืนเนี่ยแก้ไขดีไหม

มันเทียบเท่าปืนจริงเพราะมันทำให้คนตายเนี่ยนะครับ

ลองฟังผบตรครับแนวทางเป็นยังไงฮะ
ให้ ของสอทนะครับ

ให้ดูเฝ้า
เจาะเว็บพวกนี้ให้ได้ตั้งเป็นตั้งเป็นทีมที่ทำเรื่องเรื่องการ จับกลุ่มเว็บที่ขายปืนเถื่อนที่ทางออนไลน์
อันนี้เราตั้งตั้งเลย ในส่วนของข้อกฎหมาย เราได้ประสานกับกรมการปกครอง
เพื่อไม่ให้เพื่อทำให้ให้ปืนที่มันเป็นปืนแบงค์กันเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถซื้อขายได้
เกิดตีเป็นอาวุธไปเลยนะครับเรายกยกระดับของข้อกฎหมายขึ้นไปเลย
โอ้โหนี่ต้องไปขยายความข้อกฎหมายกันแล้วนะนะครับครับ ค่ะ
ว่าอะไรคือปืนอะไรคืออาวุธ ดัดแปลงแล้วเป็นอาวุธถือว่า เป็นปืนไหม
ทำให้คนตายไหมสงสัยต้องคุยกันโอ้โหเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมาเรื่องข้อกฎหมาย ค่ะ
โทสำรานวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
คือท่านรับผิดชอบปราบปืนเถื่อนมาตลอด
กระสุนจริงก็เท่าปืนจริงยิงแล้วตายนะครับ

ผมย้ำแบบนี้ดีกว่าพูดกันภาษาชาวบ้าน

มันก็เป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนใช้ในการก่อเหตุได้
นี่แหละครับเอาล่ะยังไงก็แก้กันให้ครอบคลุมถึงด้วยก็แล้วกัน
เรื่องของการเข้าถึงทำยังไงให้มันยากขึ้นกว่าเดิม
ทำยังไงไม่ให้แบบไปซื้อผ่านทางออนไลน์ได้อะ